ประจานไม่หมดละ เซ็ง จริงๆ อ๋อมัน ก็คุยกับพวกเนี่ย นั่นด้วย อ่านั่นก็มีลูก รุ่นละ รุ่นใหม่จะมาอีกแล้วมั้งเออ ชีวิตที่ เหลืออยู่ สวัสดีนะ คะ คุณ ลงแล้วไป เห็นสาวนมขาวอะ ทุกทีจะต้องโดนนัดอะไรนัดออฟแล้วอ๋อนัดออฟขา

เออ คอแบบเอาเบาเดี๋ยวแบบแล้ว อืม เออแล้วมันก็ให้ให้ กินขี้ด้วยเทวดาใน

จะโดนบังคับก็ได้เออค่ะไม่รู้ว่าไป

เลี้ยงกระหังกระหึงคิดจะเลี้ยง ขอเลยเหรอ เออมาเล่าเป็นมัน หนัก รัก พี่ชยาราศีมีนเอ่อขอบคุณมากนะ

แจ้งให้หนูทราบก่อนนะคะอย่าลืมที่ตกลงกันเออแล้วถ้าไม่
คือสัญญาอะไรของพ่อ มันมันยากไหมคะ แต่ว่า

ไม่บอกผัวมากกว่าแล้วไปถามมันแล้วมันลิ้นมันเป็นอะไร เออดูแล้วถามว่ามึงจะเลือก

จักรเดียมจับเหรอเออพอละ
เออพอเราไม่มีแรงเออในการเออจะได้ของ
นี่เทวดาบุญเกิดสวัสดีค่ะคุณเสกเสกสวัสดีนะคะ สิบแปดบวกใช่
บอยพี่อินสวัสดีค่ะ

ค่ะคุณปิยาสวัสดีนะคะ กฤษดา
ดีสวัสดีค่ะ พอเลยเออหาย วันนั้น แทน ฉันนี่

แล้วคนที่ว่ากอดจูบการรักษาคือคนป่วยคนป่วย
ซึ่งหนึ่งในนั้นทุกคนต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อถึง

ในบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านหลังใหญ่แล้วพี่โฟก็อยู่ของเขา
ทำอะไรก็คือถ้าเป็นด้านที่โรงพยาบาลจิตเราเอ่อ
จิตเวชพวกนี้คือก็ไม่ได้รับเพราะเราไม่ได้เป็นญาติไปส่งไม่ได้
โรงพักไม่ยุ่งอยู่แล้วตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ตัวเขากับพี่อีกคนนึงพี่โฟกใครเราก็ชอบใครที่แบบจิตใจดี
เขาสุภาพเขาหน่อยเขาก็ไปนั่งเฝ้าขอหอมหน่อยสิ
ขอกอดหน่อยสิซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่โฟกป่ะ
แต่ถ้าบอกเป็นหมอปลาหรือฉันไปนั่งต่อจุดมันไม่ใช่เรื่องนะคะ
เราก็คงไม่ก้าวล่วงหรือล้ำเส้นเรื่องของใคร
ว่าไปก้าวที่ว่าถือวิสาสะไปล่วงเกิน
ร่างกายใครเด็ดขาด มั่นใจว่าไม่ใช่เจนกับหมอปลา
แต่ว่าคนป่วยคนป่วยคุณจิตเวชหรือคุณอยากจะมากอดจูบกับเขาดูไหมล่ะคะ
คนที่สงสัยอย่างเงี้ยอย่าเอารูปจากในเฟซอย่าบอกว่าลงพื้นที่มาหาเรื่อง
ถ้าเป็นขอโทษนะคะหมอปลาบอกหา อย่างเงี้ยค่ะ

คือฤาษีมีนางสนมสองคนเนี่ย

เล่นลิเกถามว่าไอ้พวกโลกสวยอะผมถามคนเนี้ย

มันยิ่งร้ายกว่าตรงนี้อีกนะ เอาพี่ว่าจริงป่ะล่ะเขาไม่ได้มาเอากัน
ออกไลฟ์สดนี่พี่ บางคนที่มึงลอกกันที่แล้วแล้วไลฟ์สดกันล่ะ นั่นมันไม่

ก็เหมือนบางวันน่ะ ผมสามารถเอาคนที่คุยคนเดียวคุยคนเดียวอะ
นั่งคุยกันได้อะทำไมคุณไม่ถ่ายไปล่ะ คือผมจะมีกิจกรรม
ที่อย่างเช่นคนนี้นั่งคุยกับเสาไฟฟ้าได้ อีกคนหนึ่งนั่ง
คุยกับตอไม้ได้ผมก็จับสองคนนี้มานั่งคุยกันได้คือมันมี
หมด แล้วคนบางคนมันเครียด จากอาการที่มันโดนทุกข์ทรมานกับ
ร่างกายเนี่ยมันก็ทำให้เขาว่าจิตใจดีขึ้น มีรอยยิ้มมี
เสียงหัวเราะ ผมทำแบบนี้ต่างหาก พี่เหนื่อยไหมการช่วยเหลือคนผมไม่ เหนื่อยไหม
เหนื่อย แต่ผมมาเหนื่อยกับไอ้พวกปัญญาอ่อนนี่แหละ คือคือคือคือช่วง
เนี้ยเหนื่อยที่ต้องไปออกสื่อและทั้งที่มันเสียเวลาผมมาก ผมอะอยากอยู่
ตรงนี้อยากช่วยเหลือคนตรงนี้อย่างเมื่อวานไปเนี่ย คนที่มาหา
ผมช่วงบ่ายไม่เจอผมเลยอะ ผมไม่ต้องการอะไรมากมาย ผมอยู่
ตรงนี้ผมเชื่อคนตรงนี้ผมไม่เคยเหนื่อยแต่เมื่อเหนื่อยกับไอ้
พวกต้องมาอธิบายให้พวก หัวหมาปัญญาไฟฟังมาเนี่ย อันนี้
มันเหนื่อยฝ่าและไอ้พวกเนี้ยมันมันก็ไม่เข้าใจ พวกนี้บอกแล้ว
เก่งแต่ปากให้มันลงมือทำได้หรือเปล่าล่ะ
บอกว่าหมอปลาเป็นไม่รู้สอนให้คนงมงาย
ถามว่าผมสอนคนงานได้ไงครับ
ผมช่วยเหลือคนแล้วคนที่มันพูดอะมันช่วยคนได้หรือเปล่า
หรือจะจับผิด เพื่อเอาเงินอย่าออกทีวี
แล้วพอเล่นผมไม่ได้มาเล่นภรรยาอีก
ผมว่ามันลามปามไปถึงครอบครัวเลยฮะ
คำว่าบางอย่างเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย
มันใช่เหรอเอาเรื่องส่วนตัวของของของเราไปลงเนี่ย
อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอะมันมันใช่หรือเรื่องส่วนตัวเนี่ย

เพราะผมบอกแล้วว่าโรคทุกโรครักษาได้โรค
ยกเว้นโรคอิจฉาและริษยา
โรคตัวเนี้ยรักษาไม่ได้
เป็นโรคที่รักษายากทางวิทยาศาสตร์ก็ไม่มียาตัวไหน
นอกจากว่าใช่พระสี่องค์

คือโรคอิจฉากับริษยา
เพื่อนมนุษย์ด้วยกันโลกนี้น่ากลัวมาก
โรคทีนี้รักษาไม่ได้โรคพวกนี้